คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่สาวคนนี้บ้างค่ะเชอเบลลาลาลิน
ทำไมนะโพสต์ไอจีแบบชวนให้คิดแบบนี้เลยว่าเรื่องความรักเธอไม่แฮปปี้หรือเปล่า

คือถ้าเกิดว่าโสดอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่
นี่เออเลิศนะคะภาพนี้เลยคุณผู้ชมค่ะยิ้มสดใสแต่ว่าในตาเนี่ยมันเศร้าจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
จะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือเปล่าหรือจะแค่งอนตามภาษาคนเป็นแฟนกันไหม
แต่พอเราเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ของเหล่าเพื่อนสนิทดูนะที่คอยส่งกำลังใจมาให้
วกกับในไอจีของเธอค่ะไม่มีภาพคู่กับแฟนหนุ่มหลงเหลืออยู่เลย
ก็ดูเริ่มจะชัดนะว่าความรักครั้งนี้ของเชอเบลเนี่ยอาจจะถึงทางตันหรือเปล่าค่ะ
สำหรับความรักของเธอนะเป็นข่าวฮือฮามากเลยในช่วงต้นปี
กับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการชื่อว่าพีชศักดิเดตค่ะ
เป็นผู้หญิงยุคใหม่เลยด้วยการคุกเข่าขอฝ่ายชายแต่งงานค่ะ
ในขณะที่ไปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะคะเรื่องนี้เป็นข่าวที่พูดถึงอย่างมากเลย
แต่กระแสคู่นี้ก็เงียบหายไปช่วงโควิดเลยค่ะ
เปิดมาอีกทีเชอเบลก็โพสต์ในลักษณะนี้
ก็ต้องรอดูความชัดเจนนะคะว่าความรักคู่นี้
ว่าจะจบจริงหรือเปล่าหรือว่าเออเขาแค่งอนกันนะคะ
อันนี้ก็ได้แต่สงสัยค่ะ